เหมือนเขาจะล้มไปรอบหนึ่ง แล้วก็ตั้งหลักลุกขึ้นมาได้ใหม่อืม

จะมีคนถือร่มสีเขียวอยู่สักพักเดียวจากอยู่ข้างบนนะ

นี่นี่ เห็นไหมเห็นไหม จังหวะนี้เห็นไหม

เพราะถ้าบันไดถล่มมันต้องร่วงลงมาหมดแล้ว
แต่อันนี้ลักษณะคือเหมือนเป็นคนล้มมากกว่า
แล้วก็เลยพานให้คนที่อยู่ข้างหลัง

ร่วงตามตามตามตามกันไป

ผู้ชายสองผู้หญิงยี่สิบสี่นะคะ

น้องออมสินเป็นนักเรียนชั้นม ห้า อายุ สิบเจ็ด ปี

น้องอยู่ตรงบันไดเลื่อนตรงนั้นเลย
น้องเล่าบอกว่าคือน้องกับเพื่อนอีกสองคนเนี่ย
ไปงานโรงเรียนเป็นงานคอนเสิร์ตครบรอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะคะ

เพราะว่ากลัวว่าถ้ากลับหลังคอนเสิร์ตจบเนี่ย

คนก็เลยใช้บริการค่อนข้างเยอะค่ะ

น้องก็ขึ้นไปน้องก็ขึ้นบันไดเลื่อนไป
ตอนที่เกิดเหตุน้องบอกอยู่กลางบันได
อยู่ได้ยินเสียงกรี๊ดดังมาจากข้างบนค่ะ
แล้วก็เห็นเลยว่าคนร่วงล้มทับกันมาเป็นทอดทอดทอดทอด
ตอนที่น้องโดนเบียดกำลังจะทับลงมาเนี่ย
น้องตกใจน้องเลยคว้าราวบันไดไว้
ทำให้ตัวน้องเนี่ยเหมือนมันเบี่ยงออกอะค่ะ
มือข้างหนึ่งจับราวบันไดใช่ไหมตัวข้างหนึ่งมันก็เปิดออก
แล้วมันก็เลยเบี่ยงออกไปนะคะ
ทำให้ขาน้องถูกบันไดเลื่อนขูดฝั่งซ้าย
ขากางเกงที่น่ากลัวคือขากางเกงถูกบันไดเลื่อนม้วนเข้าไปเลย

ใช่ค่ะแล้วคนอื่นก็ไหลลงไปด้านล่างนะครับ

นี่ขนาด มีขา กางเกงนะยังเย็บไปยี่สิบกว่าเข็มใช่ไหม กางเกงตัวที่น้องใส่ ใช่
เนี่ยดูสภาพเห็นไหมคะลุยเลยอะ

เออ ไม่รู้คิดภาพไม่ออกเลยอะ
ฝั่งซ้ายเนี่ยค่ะมันม้วนเข้าไปขาน้องก็เลยโดนบันไดครูดเอาไปอะนะคะ ครับ

เจ้าหน้าที่ก็รีบวิ่งมาปิดการทำงานของบันไดเลื่อน

บเข้าไปทีนึงมันก็จะหยุดเลือดเลย
น้องบอกน้องตกใจมากตอนนี้ไม่กล้าขึ้นบันไดเลื่อนที่ไหนเลย
แผลน้องใหญ่มากนะเย็บยี่สิบเข็มอะ
แล้วจังหวะนั้นไม่มีใครให้การช่วยเหลือหรือว่าหยุดบันไดเลื่อนหรือว่าอะไรยังไงเลยเหรอ
เหมือนเจ้าหน้าที่เขาจะน้อยมากๆเลยค่ะ
แล้วก็เหมือนเป็นพวกหนูที่ตะโกนพูดกันว่าให้หยุดบันไดเลื่อน

พูดนานพอสมควรเลยค่ะ เขาก็เลยหยุดกัน

แต่มันหยุดในช่วงที่คนล้ม ขัดกันไปหมดแล้ว ใช่ค่ะ
แล้วช่วงที่หนูลุกคือเลือดก็คือเต็มบันไดเลื่อนเลย
หนูก็เลยรีบมองเท้าตัวเองว่าเป็นยังไงบ้าง

แต่หนูไม่คิดว่ามันจะเป็นขนาดนี้ค่ะกลัวไปเลยอะค่ะ ก็ต้องรอ

จริงแล้วถ้าวันไหนที่
มันอยู่ในสถานการณ์ที่คนใช้บริการเยอะฝนตกหนัก
หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันควรจะมีเจ้าหน้าที่สถานี

ไม่ว่าจะเป็นด้านล่างด้านบนเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้บริการ
แล้วก็พอให้สัมภาษณ์เสร็จนะคุณแม่ก็พาน้องออมสินไปล้างแผล
แล้วก็ลงบันทึกประจำวันที่สนยานวาเป็นหลักฐานด้วยค่ะ
ทีนี้วันนี้เนี่ยมีคำชี้แจงเนาะเป็นแถลงของทางฝ่ายสื่อสารองค์กร
บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่ารถไฟฟ้า บี ที เอส เนี่ยแหละ
ครับ เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเป็นเหตุการณ์ที่ผู้โดยสารล้มจากบันไดเลื่อนบริเวณสถานีสุรศักดิ์
ตอนหกโมงสามสิบแปดนาทีโดยจากการตรวจสอบ
เพราะว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยฝนตกหนักมาก
ก็เลยทำให้มีผู้โดยสารมาใช้บริการในสถานีเป็นจำนวนมากนะคะ
ทำให้ผู้โดยสารเนี่ยเสียหลักแล้วก็สะดุดล้มตรงหัวบันไดเลื่อน
ตรงหัว บันไดเลื่อน ก็เลยตรงหัวเลยก็เลยเลื่อนลงมา
อาจจะเป็นเพราะว่าขึ้นไปถึงแล้วอาจจะติดคนหรือเปล่าเดินต่อไม่ได้
มันเลยกลายเป็นการจังหวะสะดุด แล้วคราวนี้ล้มลงมาเป็นทอดๆเลย
เหตุการณ์นี้ ทำให้ผู้โดยสารเนี่ยมาออกันเสียหลักล้มทับกัน
ผู้บาดเจ็บส่วนใหญ่มีบาดแผลถลอกตามร่างกายบาดเจ็บเล็กน้อย
หลังเกิดเหตุบริษัทปิดให้บริการบันไดเลื่อนแล้วชั่วคราว
ตรวจสอบเบื้องต้นบันไดเลื่อนไม่ได้ขัดข้อง
แต่ยังไงก็ตามบริษัทก็เข้าดูแลผู้บาดเจ็บ

ขอยืนยันว่าบริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจ
แล้วก็ยินดีที่จะดูแลผู้บาดเจ็บอย่างดีที่สุดนะคะ
วันนี้เราส่งคุณมะเหมี่ยวลงพื้นที่ด้วยนะ
ใช่ครับวันนี้เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่เหมือนกันนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
คุณสุชาดาสุริคง นี่ บี ที เอส สถานีสุรศักดิ์นะฮะ ค่ะ
คือวันนี้เจ้าหน้าที่เขาปิดการใช้งานบันไดเลื่อนชั่วคราวนะฮะ
ผู้ที่มาใช้สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สุรศักดิ์
ก็ต้องขึ้นบันไดที่ต้องเดินขึ้นอะ บันไดปกตินะฮะ ใช่ค่ะ อืม
เจ้าหน้าที่ก็ทดลองนะครับเอาแผ่นเหล็กมาวางที่บันไดแต่ละขั้น
เพื่อจะดูว่าบันไดเลื่อนแต่ละขั้นเนี่ยรับน้ำหนักได้ขนาดไหน

ใช่ฮะแต่เพื่อความปลอดภัยไงเพื่อความชัวร์ เรื่องการรับน้ำหนัก อ๋อ
พบว่าแต่ละขั้นเนี่ยแผ่นเหล็กแต่ละแผ่นเนี่ยจะหนัก ยี่สิบ กิโลกรัมนะฮะ โอ้ ค่ะ
วางได้สี่แผ่นเท่ากับว่าบันไดเลื่อนแต่ละขั้นเนี่ย
รับน้ำหนักได้แปดสิบกิโลกรัม บางขั้นก็ได้มากกว่าสี่แผ่น
นี่เป็นการทดลองน้ำหนักให้เห็นว่าเออสามารถรองรับคนได้
ถ้าคนน้ำหนักประมาณแปดสิบกิโลกรัมยืนแต่ละขั้นบันไดแต่ละขั้นบันได
ค่ะ นี่นะฮะส่วนทางเจ้าหน้าที่สถานีนะครับ
อ่าวันนี้ก็ให้ผู้โดยสารเนี่ยไปใช้บันไดขึ้นลงแทนก่อนนะฮะ
จน มั่นใจก่อนแล้วเดี๋ยวถึงจะเปิดใช้อีกครั้งหนึ่ง
ผมว่าจุดสำคัญก็คือจะต้องต้องมีคนมาคอยดูแล้วล่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ให้ขึ้นกันแบบแออัดใช่ไหมเมื่อวานฝน ตกด้วยอืม
ต้องจัดระเบียบกันอะ ตัดสินใจขึ้นรถไฟฟ้าดีกว่า
จะได้ไม่เปียกฝน เนี่ยฮะ ผู้ใช้บริการหลายคนก็ยังกังวลอยู่นะครับอืม
ขณะเดียวกันวินจักรยานยนต์รับจ้างที่สถานีสุรศักดิ์บอกว่า
ปกติสถานีนี้คนไม่เยอะขนาดเมื่อวานนะฮะ
แต่เมื่อวานมีคอนเสิร์ตด้วย ฝนตกด้วยคนก็เลยมาเยอะ
เอาลองฟังพี่เขาหน่อยนะครับ ได้ครับเป็นไปได้เพราะว่ามันรับน้ำหนักไม่ได้หรอก
พอว่าตอนมันขึ้นมันก็ขึ้นอย่างนี้แล้วมันไม่ได้รีบปกติมันหนักกว่าเดิมอะ
มันค่อยค่อยอย่างเงี้ย ปกติมันจะจุดจุดไปเลยใช่ไหม
พอพอมันหนักปุ๊บมันก็ว่ามันอึดอึดอึดอย่างเงี้ย แล้วบวกกับถ้าคนข้างบนคือเสียหลักล้มอะไร
ก็คือทับกันโดมิโนแน่นอน ใช่ก็หงายหลังลงมาหมด
ถ้าพูดถึงนะว่าค่าค่ามันเป็นแบบว่ากำหนดน้ำหนักอะ ต้องมาต้องต้องมากำหนดคนพี่
อย่างอย่างเมื่อวานเนี่ยไม่มีรปภไม่มีอะไรไปแนะนำคนเลยก็คือปล่อยเขาอยู่กันอย่างนั้นน่ะ
คือมุมหนึ่งถ้าคนมาใช้บริการเยอะๆเนี่ยเป็นช่วงแบบโอ้โหพรามไทม์รถติดคนเยอะหรือว่าฝนตกเนี่ยค่ะ
ผมว่าต้องจัดเจ้าหน้าที่มาดูแล้วว่า ต้องทยอยทยอยกันขึ้น อืมค่ะ
ขณะที่อีกมุมหนึ่งผู้โดยสารเนี่ย จะบันไดเลื่อนที่รถไฟฟ้าหรือว่าที่ห้างก็แล้วแต่
อืม ค่ะ ผมว่าบางทีเราต้องประเมินสถานการณ์นะ ถ้าคนขึ้นเยอะๆแล้วเราเห็นว่าโอ้โหเยอะเหลือเกินทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างบนเนี่ย
อืม บางทีมันเกิดขึ้นไปข้างบนแล้วมันก็ก้าวกันไม่ทันก็ชนชนชนชนกันได้ใช่ไหม ใช่ค่ะ
เราก็ต้องประเมินแล้วว่าเราต้องเว้นช่องว่างต้องทิ้งช่องว่างกันไว้หน่อย จริงค่ะ
โชคดีแค่เจ็บกันนะฮะ ครับ ค่ะก็ขอให้ทุกคนหายไวๆนะคะ